วันนี้นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทาง
สงขลานะคะเพื่อไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วม
ที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนมานานนับสัปดาห์
และไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนด้วยค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เตรียมเดินทางลงพื้นที่อำเภอระโนธจังหวัดสงขลา
เพื่อติดตามการทำงานและสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่
ซึ่งอำเภอระโนธเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะ
จากเหตุน้ำท่วมในพื้นที่สี่อำเภอริมทะเลสาบสงขลา
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็จะพบปากกับประชาชน
แล้วก็มอบสิ่งของให้กับผู้ประสบภัย
ที่วัดวารีปาโมกแล้วก็จะลงเรือด้วยค่ะ
เพื่อตรวจเยี่ยมประชาชนที่ประสบอุทธกภัยริมคลอง
ขณะที่พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนักเรียนครูและตรวจสภาพความเสียหาย
ของสถานศึกษาที่ได้รับผลกระทบ
ที่โรงเรียนระโนธทันเจริญอำเภอระโนด
แล้วก็มอบเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องเขียนของใช้ที่จำเป็น
รวมถึงมอบเงินช่วยเหลือแล้วก็กล่าวให้กำลังใจนะคะ
กับนักเรียนคุณครูครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ซึ่งอำเภอระโนดมีสถานศึกษาได้รับผลกระทบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แห่ง
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านบอกว่า
รัฐบาลห่วงใยประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะ
โดยรับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและนำไปแก้ไข
โดยจะฟื้นฟูสภาพของโรงเรียนให้นะคะ
ก็เน้นย้ำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ
ให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่องแม้จะมีน้ำท่วมก็ตาม
ส่วนเรื่องของการฟื้นฟูอาคารเรียนจะติดตามเร่งรัดให้เรียบร้อยโดยเร็วที่สุดค่ะ